ชาวอีสานกันบ้างค่ะเขาหาปลาโดยใช้ซุ่ม
สุ่มหาปลาเขาทำกันยังไง เอาสุ่มหาปลาแล้วจะเจอไหมอะ
เออเจอสิเพราะสุ่มไปเดี๋ยวก็เจอเอง เออ
แต่สุ่มแบบนั้นมันก็หายากแต่ถ้าสุ่มอย่างนี้คุณได้ปลาแน่นอนค่ะ
ซุ่มเนี่ยเป็นอุปกรณ์ดักปลานะคะเอาไปครอบปุ๊บอย่างนี้
แล้วเอามือล้วงไปตรงช่องข้างบนเนี่ยค่ะมันจะทำให้เป็นการกักบริเวณ
ปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยก็จะไปไหนไม่ได้ ใช่ แบบโบราณจริงๆเลยนะ
แล้วไม่ใช่ว่าสุ่มลงไปมั่วตัวนะ เขาเห็นแล้ว
เป้าหมายอยู่ที่ไหนนี่คือก็สุ่ม ปลาซ่อนปลาซ่อนปลาซ่อน นี่
อ๋อปลาซ่อนปลาซ่อนซ่อนอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอ โอ้ยปลาซ่อนอยู่ในนา
ปลาซ่อน เออ เด้ ดีใจ ดีใจ ปลาซ่อน อีสานบ้านเฮาปลา คอ ปลา คอเออ เดี๋ยวนะ นะคะ เนี่ย
มากมายหลากหลายอุดมสมบูรณ์ อะไรอะ อะไรสอง สามสี่
นับอะไร ปลาเหรอ อ่านี่ไง ไม่ใช่จำนวนคนนี่ไง
เป็นที่มาของคำว่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไปทำการสุ่มปลาสี่ห้าคน
นี่คือความหมายที่แท้จริง ผมพยายามเค้นแล้วนะพยายามเค้นออกมาแล้ว
มันพอได้บ้างไหม คุณยิ้มอย่างนี้แสดงว่าคุณแฮปปี้มีความสุข
ได้ใช่ไหม ดิฉันก็อนุโลมให้ คุณ คุณ กำลังจะบอกว่าแล้วแต่ความสบายใจผม
นุโลมให้ก็พอได้แหละจุ่มสี่จุ่มห้านะคะ
แต่ถ้าคุณอาจจะสุ่มสี่สุ่มห้าทำอะไรแบบนี้อีกเนี่ยช่วยเกรงใจคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
จะมาเรียราดมุกคุณไม่ได้ เหมือนโดนแม่ด่าไงไม่รู้ ให้ความพยายามนะ
ครับ คันอยากจะไปดูวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮากันต่อกับไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ
ใน ติ๊กต็อก ที่ชื่อว่าอีสานบ้านดงน้อยค่ะ อะคุณผู้ชม